คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันแรกของฤดูการการตรวจเลือกทหารกองเกินประจำปี สองพันห้า
ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงถึงสองคนที่เดินทางไปประเดิมวันแรกในวันนี้
นั่นก็คือหนุ่มพีชพัชระและหนุ่มเจมส์มาค่ะ

ที่โรงเรียนมัธยมวัดท่าทอง
เต็มไปด้วยชายไทยหัวใจรักชาติ
ที่เข้ามาคัดเลือกทหารกองเกิน

มีรายชื่อของนักแสดงหนุ่มเจมส์มา
ต้องเข้ารับการคัดเลือกในปีนี้
หลังเจ้าตัวใช้สิทธิ์ผ่อนผันมาแล้วสองครั้งนะคะ

นักแสดงหนุ่มยังคงใช้สิทธิ์ผ่อนผันเป็นครั้งที่สาม
เนื่องจากให้เหตุผลว่าต้องศึกษาต่อในระดับปริญญาโท
ตอนนี้อายุย่างเข้า ยี่สิบสาม ปี
คงเหลืออีกสามปีที่ต้องเข้ารับการคัดเลือก
โดยอนาคตจะใช้สิทธิ์ผ่อนผันหรือสมัครรับใช้ชาติหรือไม่นั้น
ต้องรอดูความเหมาะสมอีกครั้งค่ะ
เพราะว่าผมยังมีภารกิจต้องเรียนต่อครับ
ก็เลย ปีนี้เลยต้องมาผ่อนผันอีกปีหนึ่ง
ตามที่กฎหมายที่เขาวางไว้ว่าเราสามารถผ่อนผันได้ถึง
ตอนนี้เราก็ได้ดำเนินเรื่องไปทางมหาวิทยาลัย
แล้วก็ให้มหาวิทยาลัยช่วยดำเนินเรื่องให้ผ่อนผันครับผม

ปริญญาโท ปีหนึ่งครับผม
บริหารธุรกิจสาขาการท่องเที่ยวครับผม
จริงๆตั้งใจจะใช้สิทธิ์ผ่อนผันจนครบกำหนดเลยไหมคะหรือว่ายังไง

พอเรียนจบเราก็จะมาทำกระบวนการตามทุกคนนะครับ
ที่ทุกคนเขาทำไม่ว่าจะเป็นการจับใบดำใบแดง

เพราะว่าตอนนี้ทั้งงานทั้งเรียนด้วยแต่

ใช้สิทธิ์ผ่อนผันการตรวจเลือกทหารกองเกิน
เข้ารับประจำราชการทหารกองประจำการปี สองพัน
ที่โรงเรียนวัดหัวลำโพงค่ะ
โดยเป็นการใช้สิทธิ์ผ่อนผันครั้งที่สามแล้ว
และขณะนี้ค่ะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการรอเรียกรายชื่อ

คาดว่าจะเสร็จสิ้นในช่วงบ่ายของวันนี้นั่นเองค่ะ